ในต่างจังหวัดเองต้องบอกว่าทั่วประเทศครับวัดต่าง
ก็มีการจัดงานเหมือนกันเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปี
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศแต่ละพื้นที่ว่าเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง
แล้วก็มีประชาชนนั้นไปร่วมสวดมนต์กันคึกคักมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ภาพที่เห็นนั้นเป็นบรรยากาศภายในวัดครองวานจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะครับ
ก็แน่นขนาดไปด้วยพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยเองชาวเมียนมาร์หรือพม่าเองก็ดีนะครับ
ที่ไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ชีวิตนั้นเจริญรุ่งเรือง
มีนายพิรมนินทยามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายคารวาส
แล้วก็มีพระเทพสิทธิวิมลเจ้าอาวาสและเจ้าคณะจังหวัดไปร่วม
พร้อมพระสงฆ์ไทยแล้วก็พม่ารวม หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รูปนะครับ
บทสวดมนต์ในครั้งนี้มีเก้าบทด้วยกันรวมไปถึงบทมงคลสูตรหรือว่าเป็นบทป้องกันอันตราย บทโพชฌังคปริต เป็นบทที่สวด
แล้วจะหายจากโรคภัยสุขภาพจะแข็งแรงดีครับแล้วก็บทพุทธชัยมงคลคาถานะครับเป็นบทที่สวดแล้วชนะอุปสรรคทั้งปวงพบกับความสำเร็จนั่นเองนะครับ
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีแล้วผู้เข้าร่วมสวดมนต์ก็จะได้รับสายสินที่คล้องศีรษะกลับบ้านไปด้วย
เพื่อเอาไปบูชาแล้วก็เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวนะครับ
ที่จังหวัดนครพนมนะคะที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
ก็มีประชาชนและนักท่องเที่ยวนับหมื่นคนเลยค่ะ พร้อมใจกันสวมชุดสีขาวเข้าร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี
และกราบไหว้ขอพรองค์พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปี
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
และยังเป็นการส่งเสริมให้ลดละเลิกอบายมุกหันหน้าเข้าวัดปฏิบัติธรรมแทนการจัดงานรื่นเริงด้วย
ก็เชื่อกันว่าถ้าใครได้ร่วมสวดมนต์ข้ามปี ก็จะส่งผลให้ชีวิตนั้นเจริญก้าวหน้า มีโชคลาภกันตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ส่วนที่ลานอนุสาวรีย์เท้าสุรานารีจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็มีพุทธศาสนิกชนกว่า สามพัน คนคำรวมสวดมนต์ข้ามปีกันนะครับ
ก็เนืองแน่นทีเดียว โดยมีว่าที่ร้อยตรีนิรันดร์ตุจานุทัศน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเป็นประธาน
ซึ่งพิธีก็เป็นไปอย่างแข็งขันนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าขลังด้วย
มีการโยงด้วยสายสินแผ่กว้างไปทั่วบริเวณนะครับ
ประชาชนเองก็ไปร่วมกิจกรรมก็มีหลากหลายอายุตั้งแต่เด็กเยาวชนไปถึงกลุ่มคนแบบผู้สูงอายุเลยนะครับ
ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่ทางจังหวัดนั้นจัดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปีครับ
ส่วนบรรยากาศภายในวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีประชาชนนับพันคนนะคะ
ที่ไปร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีและฟังธรรมเทศนา

โดยมีพระครูสิริชัยมงคลรักษาการเจ้าอาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
นอกจากนี้พุทธศาสนิกชนก็ยังร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา
เป็นการร่วมทำความดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยค่ะ
เช่นเดียวกันกับที่วัดป้อมรามัน พระครูเกษมจันทวิมลหรือพระอาจารย์แดง
เกจิชื่อดังก็ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
นำพระสงฆ์และประชาชนร่วมสวดมนต์ข้ามปี
ถวายพระราชกุศลแด่บูรพมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
รวมทั้งขอพรให้ประเทศชาติสงบสุข และให้คนไทยได้มีความสุขตลอดทั้งปีค่ะ
เราไปปิดท้ายกันที่วัดป่าประดู่พระอามรามหลวงจังหวัดมรยองครับ
พุทธศาสนิกชนหลากหลายอาชีพรวมกว่า สามพัน คนไปร่วมสวดมนต์เสริมสิริมงคลรับปีใหม่
ซึ่งภายในวิหารของวัดแห่งนี้ก็ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสายญาติตะแคงซ้าย

รวมทั้งช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลและภัยพิบัติต่าง
ต่างไปได้ จากนั้นก็มีการจับสลากมอบรางวัลให้แก่ผู้
ที่ไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีรางวัลก็มีตั้งแต่พระนะครับ
เป็นหลวงปู่ทิมเลี่ยมทองคำแล้วก็พระพุทธอ่าเป็นพระ
พุทธศัยญาติตะแคงซ้ายพระปางเลไลแล้วก็พระอีกหลาย
รุ่นครับรวมไปถึงมีรถจักรยานพัดลมนาฬิกาผ้าห่มเงินสดรวมทั้งหมดเนี่ยกว่าหกร้อยรางวัลทีเดียวนะครับ